เวลาพาไปกินไปเที่ยวแล้วนะคะ
และวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญที่เรารอคอยค่ะ

ริญพร โอ้สาธุสาธุครับ
นี่เวลาพูดถึงแบบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะผมก็ไปมาแทบทุกจังหวัดแล้วค่ะ

แต่ว่าจังหวัดนี้ไม่เคยไปจริงๆครับ เคยแต่เลยไปยะลาไปดูตู้ไปรษณีย์ยักษ์เลย
วันนี้เราจะแวะเที่ยวกันที่นราธิวาสครับผม

ที่นี่นะคะมีของดีของเด็ดแล้วก็ของอร่อยด้วย
เป็นขนมโบราณที่ชื่อว่าข้าวเหนียวตัดหน้านวล
ฟังชื่อก็น่าทานแล้วนะคะหน้าตาจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย

เข้าใจได้นะแต่หน้านวลเนี่ยค่ะประกอบไปด้วยเครื่องที่โรยหน้า
เหมือนท็อปปิ้งที่มาตกแต่งมากมายหลากหลายแบบ
ไม่ว่าจะเป็นฝอยทองถั่วแดงทองหยิบทองหยอด
ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็รับประทานกันกินเข้ากันอย่างลงตัวจริง
เรียกว่าใครได้กินแล้วโอ้โหติดอกติดใจแน่นอนเลยนะคะ
ตอนนี้ออเดอร์ก็เลยหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย
เป็นทั้งขนมหายากแล้วก็เป็นขนมอร่อยด้วย
ส่วนเจ้าของขนมนี้นะคะก็คือคุณวันอินมาบินแวดาโอค่ะ
เขาบอกว่าก่อนที่จะมาทำขนมข้าวเหนียวตัดหน้านวลเนี่ยนะ
เคยทำงานอย่างอื่นมาก่อนแต่ปรากฏว่าตกงานจากผลกระทบของโควิดสิบเก้านี่แหละ
แต่ไม่ยอมแพ้ค่ะพยายามคิดหาว่าจะทำอะไรดี
ก็ไปพบกับการทำขนมไทยก็เลยปิ้งไอเดียขึ้นมาว่า
นี่แหละขนมไทยนี่แหละจะช่วยสร้างอาชีพฟื้นคืนอาชีพให้เราได้
หลังจากนั้นก็พยายามศึกษาลองผิดลองถูกลองทำให้คนในบ้านชิมทำให้เพื่อนชิม
สุดท้ายทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย อร่อยแรงนี่
ก็เลยทำออกมาขายแบบนี้แหละคุณผู้ชม
อย่างที่บอกนะคะว่าขนมข้าวเหนียวหน้านวลเนี่ยค่ะเป็นขนมที่หายาก
แล้วมันต้องใส่ใจรายละเอียดในการทำทุกขั้นตอน
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวที่นำมาใช้ก็ต้องเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู
เป็นข้าวเหนียวที่หายากด้วยนะคะ
พอได้มาแล้วใช่ค่ะก็ต้องไปล้างให้สะอาด
รอให้เสด็จน้ำสักพักนึงแล้วก็เทใส่ถาดเกลี่ยให้ทั่ว
จากนั้นก็กดกดลงไปนิดหน่อยให้มันแน่นนะคะ
ติดกับถาดไม่ให้มันโบ๋ไม่ให้มันมีรู

ส่วนกะทินั้นนะคะก็ต้องนำกะทิมาแยกส่วนหางกับส่วนหัว
แยกกันแล้วก็นำมาผสมกับน้ำตาลทรายและเกลือตามสัดส่วนที่ลงตัว
คนให้เข้ากันให้มันละลาย
แล้วก็นำมากรองป้องกันสิ่งตกค้าง
อยากจะให้กะทิออกมาขาวสะอาดจริง
จากนั้นแล้วนะคะเมื่อเข้าที่นะคะ
ก็เทลงไปในถาดที่เราวางข้าวเหนียวกดข้าวเหนียวไว้แล้ว
ทุกกระบวนการมีรายละเอียดจริง
พอได้ที่ก็นำไปนึ่งแบบนี้

แต่ต้องบอกว่ามันเป็นขั้นตอนที่พิถีพิถันทุกส่วนทุกขั้นตอนจริง
พอได้ข้าวเหนียวมาสุดท้ายแล้วก็มาราดกะทิ
แล้วก็ตกแต่งหน้าให้สวยงามนะคะ
เจ้าของร้านบอกเลยว่ารับประกันนะว่าทำสดใหม่ทุกขั้นตอนค่ะ
ไม่มีส่วนผสมของสารกันบูด
แต่ถ้าใครอยากจะทานนี่นะคะต้องบอกว่าให้สั่งไว้ก่อนนะ
สั่งล่วงหน้าสักสองถึงสามวันเพราะว่าออเดอร์เยอะด้วย
ผมชอบตรงส่วนที่เป็นข้าวเหนียวนะ ค่ะ
เห็นแล้วน่ากิน เห็นแล้วครับน่ารักน่ากินเลยครับ
เขาบอกว่ากระเพาะมนุษย์นี่เวลาเห็นของหวานจะขยายขึ้นอีกครับ
น้ำลายไหลเลย โอ้ยน้ำยาย
ข้าวอิ่มแล้วยังทานหวานได้อีก

เมนูขนมหวานที่น่าซื้อหากันด้วย
ทานกันอเด็ดอร่อยนะคะซื้อเป็นของฝากก็ได้
ทานเป็นช่วงของว่างก็ได้

ถ้าใครไปนราธิวาสก็ลองแวะเวียนไปชิมดูนะคะ